สวัสดีค่ะหมอวังค่ะ หรือว่าหมอดูอินดี้พร้อมกับไพ่ oracle ที่แม่นมากๆนั่นเอง
วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนเกิดวันไหน มีเกณฑ์ถึงขั้น ตกงานฟ้าผ่ากันเลยทีเดียวเชียว
เอาละค่ะหมอวังจะมาเปิดไพ่ตรงกับดวงของคนที่เกิดวันไหน
และเกณฑ์ของคนที่จะตกงานแบบฟ้าผ่านั่นก็คือ
ได้แก่คนที่เกิดวัน อังคารค่ะ
คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันแสดงถึงปัญหาที่หนักหนามาก
เปรียบเสมือนคนที่กำลังอึดอัด แบกโลกไว้ทั้งใบ มันมีความหนักใจหรือเจอปัญหาที่เราไม่คาดฝัน
ที่ทำให้คุณถึงขั้นตกงานหรือเสียอาชีพได้เลย ส่วนอีกวันหนึ่ง ที่คุณต้องระวังมีเกณฑ์ถึงขั้นตกงานได้แก่คน
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในไพ่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาชัดเจนมากเป็นภาพของการมีมีดปักหลังอยู่
นั่นหมายความว่าคนที่เกิดวันเสาร์คุณอาจจะเจอปัญหาเดิมๆปัญหาสะสม
เป็นสิ่งที่ยังคงทำให้คุณเองนั้นเนี่ยมีอุปสรรคในสายตาของคนร่วมงาน
หรือเจอปัญหาทางด้านงานหรือธุรกิจที่อาจจะทำให้คุณนั้นต้องยุติ เปลี่ยนไปหรือต้องเริ่มใหม่ในภายภาคหน้า
ดังนั้นคนวันเสาร์จึงต้องระวังมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่มีงาน
ใครที่ยังอยู่บนอาชีพตัวเองต้องรีบจัดการแล้วก็รับผิดชอบให้ดี
เพื่อที่ให้คุณนั้นข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้
วิธีแก้ง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยอาจจะผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นั่นคือ
การทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์นั่นเองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่าไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อปลาหน้าเขียง
ไปปล่อยให้เขารอด ให้เขามีชีวิต อานิสงส์ตัวนี้อาจจะทำให้คุณนั้นรอดและผ่านพ้นจากโอกาสตกงานแบบฟ้าผ่าได้นั่นเองค่ะ
และดวงการงานของคนในวันที่เหลือของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ไปฟังหมอวังสรุปกันต่อเลยค่ะ
เริ่มต้นที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้เขาบอกว่างานของคุณเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะหนักเหนื่อยก็จริง แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมานั้น กลับดีแล้วก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยนั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคะเขาบอกว่างานของคุณช่วงนี้จริงๆแล้วอุปสรรคส่วนใหญ่ของคุณจะมาจากเรื่องของลูกน้องบริวารหรือการตามงานที่ยุ่งยากรอคำตอบคุยแล้วอะไรแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนอาจจะมีความล่าช้าบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าหนักหนาอะไรนั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสเขาบอกว่าในช่วงนี้งานของคุณทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆตัดสินใจถ้าอยากจะให้งานหรืออาชีพของคุณนั้นทำออกมาได้เด็ดดวงคุณก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกฝนลับมีดให้คมก่อนที่จะโชว์ผลงานออกไปค่ะ
ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเขาบอกว่าในไพ่ตัวนี้เนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมสิ่งที่คุณคิดควรเริ่มลงมือทำหรือรีบมีเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาและโอกาสนั้นไปค่ะ
ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในไพ่บอกให้รู้อย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะเจอกับอุปสรรคนู่นนี่นั่นมารุมเร้าน่ารำคาญ แต่ความรู้เท่านั้นคือการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณนั้นชนะและผ่านทุกปัญหาไปได้นั่นเอง
สำหรับคนวันอื่นๆนะคะที่ไม่ได้มีดวงเสี่ยงต่อการที่จะตกงานเนี่ยบอกเลยว่าวิธีที่จะช่วยเสริมให้คุณเนี่ยยังคงอยู่บนงานอาชีพหรือตำแหน่งของคุณได้ดีวิธีไม่ยากเลย
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสนะคะ ได้ไปไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จหรือผู้ขจัดอุปสรรค ก็ให้ไปไหว้ขอพรกับท่านนะคะ แล้วก็อธิษฐานเลยว่าข้าพเจ้าขอนมัสการพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จและผู้ขจัดอุปสรรค ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ผ่านและให้พ้นต่อทุกอุปสรรคในอาชีพและการงานนั่นเองค่ะ อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้นะคะว่าจริงๆแล้วไม่มีงานไหน
หรืออาชีพใดที่ไม่มีอุปสรรคหรือปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณผ่านไปได้ หรือหนักกลายเป็นเบาก็คือการเรียนรู้ค่ะ การพัฒนา การแข่งขัน ไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะต้องเหนือใครหรือเปล่า เอาแค่แข่งกับตัวเองให้รู้ว่างานของคุณในวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ที่คุณทำอยู่นั่นเองค่ะ